เดือดทะลุเวทีเต็มตาทะลุจอ
ครบรอบหนึ่งปีศึกยอดมวยไทยรัฐมอบความมันแบบทวีคูณ
อัดแน่น มาเต็ม มวยดังทุกคู่
ป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทเพชรเมืองชนดวลเดือดกับชนะเพชร
ชิงแชมป์จูเนียร์ฟลายเวทเสือใหญ่ฟาดปากวิทยาเล็ก
พร้อมด้วยกู้มวยยักษ์ชนยักษ์ก้องศักดิ์เปิดศึกกับอินทราชัย
และคู่ศึกนรกแตกก้องธรณีบูแหลกกับเพชรพันล้าน
อภิมหาความมันสนั่นจอ สดทางไทยรัฐทีวี
เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไป
ศึกยอดมวยไทยรัฐ มวยดี ดูฟรี ไม่มีการพนัน